ตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีครูทำร้ายร่างกายเด็กอนุบาลของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์นะคะ
ล่าสุดวันนี้ครูจุ๋มรับทราบข้อกล่าวหาที่สอนอเรียบร้อยแล้วนะคะ
นางสาวออนอุมาปลอดโปร่งหรือว่าครูจุ๋มค่ะผู้ต้องหาที่ทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรชัยพฤกษ์เพื่อรับทราบข้อกล่าวหานะคะ
ตำรวจแจ้งไปสองข้อหาคือทำร้ายร่างกายและความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กมาตรา ยี่สิบหก ว่าด้วยการทารุณกรรมต่อเด็กค่ะ
ผู้สื่อข่าวเรารายงานมาว่าครูจุ๋มเนี่ยมีสีหน้าเรียบเฉยแล้วก็ไม่ตอบคำถามอะไรกับสื่อมวลชนเลยนะคะ
พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งที่ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าคดีนี้บอกว่า
แบ่งชุดพนักงานสอบสวนในการตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งหมดเพื่อจะดูพฤติกรรมของครูคนอื่นๆที่กระทำความผิดด้วย
วันนี้เนี่ยก็ยังมีผู้ปกครองเดินทางมาที่โรงเรียนเป็นจำนวนมาก เพราะว่าจะมาเข้าร่วมประชุมกับผู้บริหารโรงเรียนและคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน
ผู้หญิงเสื้อชมพูคนนี้ก็คือดรกนกวันวิลาวันนะคะรัฐมนตรีช่วยว่า
การกระทรวงศึกษาธิการที่ลงมารับเรื่องตั้งแต่แรกมันต้องเด็ดขาดแบบเนี้ย
คือต้องบอกก่อนว่าเมื่อสักครู่นี้ที่ผู้ปกครองเขาโวยวายกันเนี่ย
เป็นเพราะว่าทางโรงเรียนไม่ยอมให้สื่อมวลชนเข้าไปร่วมฟัง
การเจรจาพูดคุยด้วยไงก็เลยมีปัญหากัน
สุดท้ายแล้วดรกระหนกวันเลยต้องออกมาพูดเด็ดขาดยืนขึ้นอย่างนี้เลย
บอกว่าจะแจ้งความดำเนินคดีกับผู้บริหารโรงเรียน
แล้วก็เอาผิดครูที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพ
แล้วก็มีการสอบถามผู้บริหารถึงใบประกอบการสถานศึกษา
ให้เอาใบอนุญาตมาแสดงเดี๋ยวนั้นด้วยนะคะ
ผู้ปกครองก็ปรบมือกันถึงความเด็ดขาดนี้ค่ะ
ว่าอย่างน้อยก็มีคนที่จะเป็นเสียงเป็นกระบอกเสียงให้กับพวกเขานะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องครูจุ๋มยังไม่จบ

พฤติกรรมเหมือนกันเลยก็คือแสดงความรุนแรงกับเด็ก

เขาบอกว่าไม่รู้แหละว่าห้องไหนแต่โรงเรียนเดิมค่ะ
ครูคนนี้กระชากเด็กผู้ชายแรงมาก
แล้วไม่ได้กระชากครั้งเดียวกระชากหลายครั้งนะคะ
ส่วนอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปของครูคนหนึ่งโรง

เด็กนั่งอยู่เฉยนะคะลองดูลูกศรที่เราชี้ไว้นะ
เด็กนั่งอยู่เฉยครูเดินเอามือไปดึงผมเด็ก
หน้าตาเฉยเลยเนี่ยอยู่ก็เดินไปแล้วก็ดึง
ส่วนคลิปที่สองเป็นครูคนเดิมนะคะ
หลังจากดึงผมเด็กเสร็จแล้วเหมือนยังไม่หนำใจ
ผลักเด็กค่ะ อันนี้คือยังดึงผมอยู่นะ
อีกคลิปหนึ่งเป็นคลิป ผลักเด็กนะคะ
เขาบอกว่าผลักเด็กจนหน้าหงายเลย
ดูจังหวะนี้เหมือนเหมือนกำลังสอนระบายสีอะไรสักอย่างอยู่ใช่ไหม อืม

ค่อยผลักแล้วดูแล้วเหมือนผลักแบบเหมือนผลักเข้าที่หน้า

และคลิปสุดท้ายยังคงเป็นครูคนเดิมอยู่นะคะ

แล้วก็เดินไปแย่งอะไรบางอย่างจากมือน้องอะค่ะ
เนี่ยตีน้องเห็นไหมตีสองที
คือเด็กทำอะไรผิดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ คือคนที่โรงเรียนนี้อย่างที่บอกว่า คนก็เลยต้องตั้งคำถามอะค่ะว่าคุณ
คนแบบไหนมาเป็นบุคลากร แปลกกันไปหมด
แล้วทำไมบุคลากรของโรงเรียนคุณ
เดี๋ยวมีพฤติกรรมแบบนี้เหมือนกันหมด
คุณมีการอบรมอะไรยังไงแบบไหนกันมา

ชื่อว่าครูอิ้วนะคะซึ่งตอนนี้ลาออกไปแล้ว

ถ้าไม่มีจิตใจจะรักเด็กจะเมตตาต่อเด็ก